เราได้รับแจ้งมานะครับจากญาติของหญิงสาวคนหนึ่ง

ขึ้นอยู่กับความเชื่อหลักวิทยาศาสตร์ก็มาเรื่องนี้มามา
ญาติบอกว่าหญิงสาววัยยี่สิบสองปีคนนี้นี่ครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือที่วัดศรีกรเหลาบุรพารามตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกษ

เธอเสียชีวิตแล้วจะชาปนกิจศพความจริงต้องชาปนกิจศพเมื่อวานนี้

ถูกต้องครับแต่พอเปิดโลงมา ตัวนิ่มตัวปกติ นุ่มนิ่มปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
คือคือปกติศพเนี่ยจะแข็งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับนี่เห็นไหมงอเข่าได้เลย มือ เห็นไหมฮะ ยกแขน
แต่เขาอยู่ในโรงอุณหภูมิ
ขยับแข้งขยับขาได้ตามปกติเลยนะครับเสียชีวิตตั้งแต่ห้าเมษายนนะครับทุกผู้ชมครับ
ญาติบอกว่าแพทย์เนี่ยระบุในใบ มรณบัตรนะครับ บอ กว่าเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุตอนนี้ลูกพี่น้อง เขย
พ่อแม่ญาติพี่น้องเตรียมชาปนกิจศพเมื่อวานนี้
พอเปิดฝาโลงออกมาก่อนชาปนกิจศพ ทุกคนตกตะลึง
เพราะเอาแค่มองหน้าก่อนปกติญาติต้องดูหน้าใช่ไหมก่อนชาปนกิจศพ
ดูหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเปิดโรงศพ ดูไปอุ้ยทำไมไม่เน่าไม่บวม ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรออกมาคือลักษณะท่าทางเหมือนคนปกติทุกอย่าง
ไม่เหมือนศพคนตายอะ แขนขาอ่อนนุ่มไม่แข็ง ค่ะ
เมื่อวานนี้ญาติตัดสินใจ ยกเลิกการเผานะฮะ
แล้วก็นำร่างของน้องเนี่ยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
มาตั้งเอาไว้ที่สาราการประเรียนในวัดวัดศรีกรลาวบุรพาราม
ตะมนต์ปราศาสตร์อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ
เห็นไหมฮะ คือมุมหนึ่งเขาก็
หรือจะมีโอกาสจะฟื้นไหมหรือยังไงตายแล้วฟื้นหรือเปล่า
แต่พอเอาเครื่องตรวจวัดชีพจรมาวัดเนี่ยนะ
คือ ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะ ชีพจรขึ้นปกติครับ มันขึ้นเหรอคะ
เดี๋ยวยังไงกัน หมายความว่ายังไงอะ
นี่ฮะ โอ้โห คือ คุณแม่ของน้องเนี่ย
น้องชื่อนางสาวนันทิดาสุขจันทร์อายุยี่สิบสองปีนะฮะ ค่ะ
คือแค่ไม่แข็งเนี่ยนะ แขนขาขยับได้นี่ก็ว่าน่าแปลกใจแล้ว ค่ะ
คือครอบครัวมีความหวังเลยนะถ้าบอกว่าชีพจรเต้นอะ
ก็เครื่องวัดเมื่อสักครู่เนี้ย ก็เราก็เห็นพร้อมกันเนาะ
ถูกต้องครับ คุณแม่อายุสี่สิบสามนะครับชื่อนางจงรักนะครับ
คุณแม่ของน้องนันทิดานะครับบอกว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นวรรณ
โรคมีปัญหาทางเดินหายใจรักษาอาการป่วยมาสามเดือน
เสียชีวิตเมื่อสองเมษายนนะครับ วันนั้นเนี่ยน้องไปพบหมอตามนัดนะครับ
เมษายนหมอตรวจร่างกายแล้วไม่พบเชื้อแล้วหมอแจ้งบอกไม่พบเชื้อ
แต่ต้องกินยาต่อไปนะไปหาหมอสองเมษายนนะครับ
ไลน์ไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สี่เมษายน ช่วงหกโมงเย็น
วันนั้น น้องนันทิดาเนี่ย บอกกับที่บ้านบอกอยากกินเนื้อย่างนะครับ
ก็เลยไปกินกันนะครับน้องก็ไปพี่ชายก็ไปกินเสร็จกลับมานั่งคุยกันอยู่ที่บ้าน
จนสี่ทุ่มแยกย้ายเข้านอน พอตีสองตีสองนี่คือเข้าสู่วันที่ห้าเมษายนแล้วนะ
น้อง นันทิดาบอกว่า แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนอนไม่ได้เลยมันแบบกระวนกระวายกระสับกระส่ายไปหมด
ที่บ้านก็เลยเอารถออกจะพาไปหาหมอตอนนั้นน้องยังเดินขึ้นรถเองได้นะครับ
พอให้น้องขึ้นนั่งเบาะหน้ารถ น้องลักษณะแบบไม่ยอมนั่งนะ
ก็เลยให้ไปนั่งกระบะหลังนะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยแบบไม่ยอมนั่งข้างหน้าแบบ
ลักษณะดูแปลกกระสับกระส่ายกระวนกระวายยังไงไม่รู้ งั้นเอาไปนั่งกระบะหลัง
พอไปขึ้นกระบะหลังรถน้องกลายเป็นทุลนทุลายแบบดิ้นหายใจไม่ออกแล้วกรี๊ดอยู่สองสามครั้ง
ก่อนจะล้มลงแล้วสิ้นใจนะฮะคุณแม่บอกรีบพาไปโรงพยาบาลไปหาหมอ
หมอตรวจเช็คทุกอย่างที่โรงพยาบาลก็บอกว่าน้องเนี่ยสิ้นใจแล้วเสียชีวิตแล้ว
คือนี่ที่แม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่เอาเป็นว่าตีสองอะตีหนึ่งตีสองห้าเม
ความจริงต้องชาปนกิจศพเมื่อวานแปดเมษายน ค่ะ
โอ้โหคราวนี้ไม่มีใครกล้าชาปนกิจแน่นอนนะคะ

นายจิรพันธ์เพชรขาวหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปดูขอลงไปดูหน่อย
คืนนี้ไปเลยเดี๋ยวพอถ่ายยูทูปช่องตัวเองเสร็จจะไปเลยจะลงพื้นที่
เพราะหมอปลาบอกว่าเคยเจอเคสแบบนี้เมื่อสิบปีก่อน
เป็นเรื่องของธาตุเขาบอกเป็นเรื่องของธาตุในตัวคน
ที่มีทั้งดินน้ำลมไฟก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ร่างยังไม่เน่าเปื่อย
ประกอบกับที่มีการจับชีพจรแล้วชีพจรยังทำงานอยู่
หมอปลาบอกเรื่องนี้แปลกจริงแต่ยังไม่ขอฟันทง
ขอไปเจอดูก่อนฟังเสียงหมอปลานะคะ
คือเบื้องต้นผมคิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแล้ว
แต่หลักวิทยาศาสตร์มีตัวหนึ่งเขาไปจับชีพจรเครื่องก็ทำงาน
แต่หมอก็บอกว่าเขาตายแล้วซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกไง
ซึ่งมันชวนให้เราอะต้องไปพิสูจน์ผมยังตอบไม่ได้
ผมขอเดินทางในคืนนี้ครับเพื่อจะเจอเขาน่าจะดึกมากคืนนี้
เพื่อจะบอกได้ว่าเฮ้ยแท้จริงอะมันเกิดจากอะไร
เดี๋ยวหมอปลาจะไปนะฮะ แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์นี่ก็ต้อง ค่ะ
ถามนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ครับ อาจารย์เจตค่ะ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์วิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
อาจารย์เจษดาเนี่ยบอกเอาไว้ในเพจเฟซบุ๊คของตัวเอง
บอกว่าข่าวที่บอกว่ามี ศพของเด็กคนหนึ่ง
ร่างกายอ่อนนุ่มหลังจากตายไปแล้วเนี่ยทำไมศพถึงอ่อนนิ่มได้
หลังตายไปแล้วหลายวัน อาจารย์เจษฎาบอกว่า
จริงแล้วเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะฮะ

ร่างกายคนเราหลังจากเสียชีวิตแล้วจะเกิดอาการแข็งทื้อ
แต่หลังจากนั้นจะเริ่มกลับมาอ่อนนิ่มอีกครั้ง
แล้วก็มีการแชร์คลิปวิดีโอเรื่องของหลวงปู่ท่านหนึ่งที่มรณภาพแล้ว
แต่ร่างกายยังอ่อนนิ่มไม่แข็งทื้อ
สามารถจับให้มือเท้าขยับได้เหมือนกับคนทั่วไปที่ยังมีชีวิต
ทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเรื่องนี้นะครับ
อาจารย์เจษฎาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของพลังงานหรือว่าเซลล์ต่าง
หรือสิ่งที่อยู่ในมัดกล้ามเนื้อต่างที่เกิดการสลายตัว

เซลล์กล้ามเนื้อจะจับตัวกับเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเริ่มแข็งตัวขึ้นช้า
แล้วกล้ามเนื้อมันก็จะมีสภาพเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาต่างหลังจากเสียชีวิต
โดยปกติระยะเวลาการเกิดสภาพแข็งทื่อจะเริ่มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากเสียชีวิต
แล้วจะแข็งตัวเต็มทั่วร่างกายประมาณหกถึงสิบสองชั่วโมง
ก่อนที่จะเริ่มมีอาการอ่อนล้าลงอีกครั้งพร้อมกับตามมาด้วยการเน่าเปื่อย
และสลายไป หลังระยะเวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
สภาพแข็งทื้อหลังเสียชีวิตสลายไปหมด
สภาพของศพจะกลับมาอ่อนตัวเช่นเดิม
ขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ผู้ชายผู้หญิงก็อาจจะแตกต่างกันบ้างในเรื่องของช่วงเวลา

แต่ไม่รู้ว่าเรื่องของการฉีดฟอร์มอลีนอะไรพวกนี้จะมีจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ฉีดหรือไม่ฉีดแบบไหนอะไรยังไงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคือจริงอาจารย์เจตก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้นะคะว่าในแต่ละชั่วโมงเนี่ย
สภาพการเปลี่ยนแปลงของศพจากแข็งทื่อมาอ่อนนิ่มเนี่ยมันจะเป็นในช่วงเวลากี่ชั่วโมงถึงกี่ชั่วโมงยังไงบ้างนะคะ
ถูกต้อง คือเป็นการปั๊มน้ำยาเข้าไปในหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอกับขานะคะจนน้ำยาเนี่ยซึมไปทั่วร่าง
ก็เลยคุ้นเคยว่าศพทุกศพจะต้อง
แข็งตัว ตามภาษาชาวบ้านคือฉีดกันเน่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ แต่จริงๆแล้วอาจารย์เจตบอกว่าไม่ใช่ทุกศพนะคะที่ต้องฉีดฟอร์มาลีน สำหรับศพที่ถูกเก็บไว้ตามตามธรรมชาติโดยไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนแล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่สภาพแข็งทื่อถูกทำลายไปแล้วเนี่ย ศพก็จะนิ่มเหมือนเดิม อะ อาจจะเป็นความแตกต่างตรงนี้ไง เหรอฮะ ครับ อ๋อ คือน้องเสียชีวิต ห้าเมษา ช่วงกลางดึกใช่ไหมคืนวันที่สี่เข้าสู่วันที่ห้า ญาติจะฌาปนกิจ ค่ะ อืม
คือเมื่อวานแปดเมษาก็ประมาณสามวัน ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่อาจารย์เจตบอก จะมีช่วงนิ่มแล้วไปแข็งแล้วก็กลับมานิ่มอีกอะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ